น้ำพระพุทธศรีหิงแล้วนะคะไปส่งน้ำกันต่อนะคะ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้แล้วนะคะ
ส่งน้ำหลวงพ่อรุ่งอรุณที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ

จนถึงวันนี้วันนี้เมื่อช่วงเช้าก็มีพิธีสะดอกเคราะห์
พิธีแห่กระบานเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
ติดตามบรรยากาศที่วัดอรุณค่ะ จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากชุมชนหลังวัดอรุณค่ะ เชิญค่ะ ครับ
ขบวนแห่หลวงพ่อรุ่งอรุณวัดอรุณราชวรารามของชาวชุมชนหลังวัดอรุณนะคะ
ก็เคลื่อนขบวนไปตามถนนอรุณอมรินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ประชาชนสองข้างทางได้ร่วมส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์
หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปเพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมไปถึงแห่เสียกบานนะคะเพื่อสะดอกเคาะตามความเชื่อค่ะ
ชาวชุมชนหลังวัดอรุณบริเวณซอยปลกอรุณสามนะคะทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป
เนื่องในสงการนะคะหรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนจะร่วมกันทำพิธีบวงสวงดวงวิญญาณสามมหาราช
ประกอบด้วยสมเด็จพระนเรสวนมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณชุมชน
จากนั้นก็ได้ร่วมกันทำพิธีแห่เสียกบานผ่านยายกะลีตีกะลานะคะไปรอบหมู่บ้าน
ตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยสะดอกเคราะห์ต่อชะตาให้ปลดทุกข์ปลอดโลกและปลอดภัย
สร้างความสุขให้กับคนในชุมชนตลอดทั้งปีโดยการแห่เสียกระบานจะประกอบไปด้วยกระบะเสียกระบาล
ที่ใส่อาหารคาหวานเครื่องกุ้งผ้าปลายำนมเนยและเงินทำบุญ
ต่อมานะคะนายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบวงสวงอัญเชิญหลวงพ่อรุ่งอรุณวัดอรุณราชวราราม
สามมหาราชประดิษฐานบนขบวนแห่งานสงกรานต์และแห่ไปตามถนนอรุณอมรินทร์ผ่านแยกศิริราชนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพรานนกและเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอิสระภาพถนนวังเดิม
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมส่งน้ำพระทำบุญและสะดอกเคราะห์ไปพร้อมกัน
โดยขบวนแห่ถูกสร้างสีสันด้วยขบวนกลองยาวเทพีถือป้าย
งานสงกรานตลอดจนแตรวงสร้างสีสันและความคลื้นเคลง
เรียกได้ว่าได้ทั้งความสนุกสนานและสืบทอดประเพณีไทยไปพร้อมกันค่ะ
งามเพราะฉะนั้นท่านท่านมาเที่ยววัดอรุณแล้วนี่จะเห็นได้ว่าประเพณีเก่าแก่ของเราเนี่ยเทศกาลสงกรานต์จะมีการลักษณะการจัดงานที่รักถึงความครอบครัวนะครับทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความยั่งยืนในขณะเดียวกันเนี่ยทำให้สังคมของไทยเราเนี่ยมีการพัฒนาภายใต้กรอบประเพณีของ
รุณราชวรารามค่ะ และจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือลานโพวัดอรุณราชวรารามค่ะ
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระศักดิ์สิทธิ์จากสิบสามวัดในเขตบางกอกน้อย
ซึ่งประชาชนคนไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เดินทางมาร่วมกันส่งน้ำพระ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามค่ะ
ขอบคุณนะคะที่วัดอรุณนอกจากจะได้ส่งน้ำหลวงพ่อรุ่งอรุณแล้วนะคะ
ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกสิบสามองค์ด้วย